มีรถเก่งคันหนึ่งคือเปลี่ยนเลนกระทันหัน
แล้วก็ไปชนกับรถจักรยานยนต์ของตำรวจจราจร
รถก็ล้มตำรวจจราจรได้รับบาดเจ็บ
แต่อีตารถเก๋งคันนี้ไม่จอด

แล้วก็ขับหนีไปเลยหายไปเลยค่ะ

คือมันชนเขาเต็มแล้วก็เนี่ยค่ะ
ไปเลย ไม่ย้อนกลับมาดูไม่จอดข้างทางลงมาดู

ตำรวจจราจรเขาก็ได้รับบาดเจ็บนะคะรถล้มแบบนี้เนี่ย

ชนแล้วหนีนี่มีความผิดนะคะ
ความผิดเป็นโทษอาญายอมความไม่ได้ด้วยนะคะ

วิ่งบนถนนสุขุมวิทย์ตำบลบางปลาสร้อย

จากสี่แยกห้างเฉลิมไทยไปถึงปากทางเข้าศาลเจ้าพ่อ ลิง โอ้ย
รถเก่งไม่เห็นป้ายทะเบียนคุณผู้ชม

อยู่ก็เปลี่ยนเลนไปเลนขวา
ก็ไปชนกับรถจักรยานยนต์ของตำรวจจราจร
ตำรวจจราจรเขาบาดเจ็บที่ศีรษะและแขนซ้ายนะคะ
ดาบตำรวจมนตรีเสือสมิงค่ะอายุสี่สิบเก้าแล้วค่ะ
เป็นผู้บังคับหมู่งานจราจรสถานีตำรวจภูทรเมืองชนบุรี
ดาบมนตรีก็บอกว่าเขาไปตั้งด่านตรวจ
ห้างเฉลิมไทยห่างจากจุดเกิดเหตุไปประมาณห้าร้อยเมตร
พอทำงานเสร็จก็ขี่รถจักรยานยนต์กลับสถานีตำรวจ
ระหว่างทางก็เนี่ยค่ะอยู่ดีรถเก๋ง
เปลี่ยนเลนมาเลนขวามาชนจนรถเขาล้ม
ดาบมนตรีบอกว่ามันเหมือนจงใจเลยไม่รู้จงใจหรือเปล่าเนี่ย แต่ถ้า
แต่ถ้าไม่จงใจก็ควรจะหยุดแล้วลงมาดูลงมาช่วยนึกออกไหมคะ
แต่ชนแล้วหนีไปเลยเอ๊ะมันจงใจหรือเปล่า
ฟังเสียงดาบมนตรีดูนะคะ
ด่าน นี่ก็ตั้งด่านประมาณสิบเอ็ดโมงผมก็แล่นรถกลับครับเพื่อจะกลับบ้านพอดี สิบเอ็ดโมงครึ่งนะครับช่วงกำลังใกล้จะเลิกด่าน ก็ไม่ทราบว่ารถเก๋งไอ้ฮอนด้าแจ๊สสีดำ
ครับอยู่ดีก็ผมก็มาเลนฝาสุด ก็เบี่ยงคล้ายๆวิ่ง ปัดหน้ามาเลยครับปัดชนนะครับ เป็นไปได้ไหมครับว่าเขาไม่เห็นเรา อืมไม่น่ารถมันเตียนนะครับตรงนั้นถนนมันโล่ง

มันก็กลางวันด้วยนะจะว่าออกมาขวาอย่างนี้แล้วไม่เห็น
แต่มันก็ออกกระทันหันเกินเหตุด้วย
ใช่ค่ะแต่พอชนแล้วเนี่ยมันไม่เห็นไม่ได้ไง
แน่นอนได้ยินเสียงรถเก๋งของตัวเองก็ต้องเนี่ย

ดังนั้นต้องลงมาช่วยนะคะ

พันธุ์ตำรวจโทนัทเศษสาริมารรองผู้กำกับการจราจร
สถานีตำรวจภูทรเมืองชนบุรีบอกว่า

ไม่ว่าเราจะถูกหรือเราจะผิด

คือคุณต้องหยุดลงมาดู

การที่ชนแล้วหนีแบบนี้เป็นความผิดทางอาญานะคะ
เป็นความผิดทางอาญาที่ยอมความไม่ได้นะคะ

หรือปรับไม่เกิน หนึ่งหมื่น บาทหรือทั้งจำทั้งปรับค่ะ เป็นขับขี่โดยประมาทเท่านั้นเองนะครับแต่ท่านชนแล้วไม่หยุดให้
ช่วยเหลือแถมยังหลบหนีเนี่ยมันเป็นความผิดอาญาซึ่งมีโทษจำคุกแล้วนะครับ
แล้วก็ถ้าเหตุนั้นทำให้ผู้ได้รับบาดเจ็บเนี่ยเสียชีวิต
นะครับจะต้องรับโทษถึงจำคุกไม่เกินหกเดือน

นะครับเพราะฉะนั้นก็อยากจะฝากผู้ใช้รถใช้ถนนนะครับ

เป็นเหตุให้ ศาลท่านเมตตาด้วยนะครับอยู่ด้วยการช่วยเหลือ
หรือถ้าท่านไม่รู้จะช่วยเหลือไงท่านแจ้งเหตุด่วน
มาที่หนึ่งเก้าหนึ่งหรือหนึ่งหนึ่งหกเก้ารถกู้ภัยฉุกเฉิน
จะรีบเข้าไปช่วยเหลือท่านทันทีนะครับรีบช่วยเหลือคนเจ็บทันที
นี่ไงเหมือนตำรวจบอกสมมุติว่าคุณผิด
แต่คุณจอดคุณหยุดคุณลงไปช่วยสารท่านเมตตานะ
ท่านดูเจตนา ครับ ใช่นะคะ ตำรวจบอกว่าเดี๋ยวไปดูกล้องวงจรปิดค่ะ
แล้วก็จะดูป้ายทะเบียนของรถคันที่เห็นในคลิปล่ะ
ตำรวจบอกไม่ยากกลางวันแสกหาไม่ยาก
แล้วก็จะออกหมายเรียกมาดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนะคะ